คุณผู้ชมไปดูเรื่องของสุขภาพกันหน่อยนะคะ
ที่โรงพยาบาลจังหวัดบึงกาฬค่ะ
มีการผ่าตัดช่วยผู้ป่วยนะคะ
ด้วยการเอาเนื้อเป็นก้อนเนื้อ
ออกจากช่องท้องเพราะว่ามันค่อนข้างอันตราย

แต่คุณหมอให้ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้บอกว่า
ก้อนเนื้อที่ผ่าตัดออกมาล่าสุด

คือน้ำหนักห้ากิโลกรัม

มันอยู่ในช่องท้องห้าจุดสี่กิโลกรัม

ตอนนี้รอผลอย่างเดียวว่ามันเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่านะคะ
ทีมแพทย์ประจำโรงพยาบาลบึงการเปิดเผย
เกี่ยวกับการผ่าตัดก้อนเนื้อออกจากช่องท้องผู้ป่วยเป็นผู้ชาย

อาการที่เขามาหาคุณหมอก็คือ
อาการปวดท้องแน่นท้อง
เนี่ยผ่าออกมาแล้วมันใหญ่ขนาดนี้คุณ

โยงติดกับอวัยวะทั้งตับทั้งลำไส้ทั้งกระเพาะอาหาร
ทีมแพทย์ใช้เวลาผ่าตัดหนึ่งชั่วโมงครึ่ง

พบว่าก้อนเนื้อนี่มันใหญ่ที่สุดเลยเท่าที่เคยผ่าตัดมา
น้ำหนักก็ยังมากอีกด้วย ห้าจุดสี่ กิโลกรัมนี่นะคะ
ขณะนี้เอาก้อนเนื้อไปตรวจพิสูจน์ว่าเป็นเนื้อร้ายหรือไม่
ส่วนอาการของผู้ป่วยปลอดภัยดีค่ะ
สัปดาห์ก็น่าจะกลับไปพักฟื้นที่บ้านต่อได้แล้วนะคะ

เป็นก้อนที่ท้องแล้วแกก็บ่นแน่นท้องเป็นมาสัก ห้าหก เดือนแล้วล่ะครับ
แต่ว่าคิดว่าน่าจะผ่าตัดได้ก็เพราะว่าคนไข้ก็ไม่สะดวกเดินทางไปที่อื่นด้วย
จังหวัดบึงกาฬ อยู่ห่างไกล
จะส่งเข้าอุดรเข้าขอนแก่นมันก็จะลำบากคนไข้

บอกว่าโรงพยาบาลบึงการถูกยกระดับจากโรงพยาบาลระดับอำเภอ
เมื่อแปดปีที่แล้วตอนแต่ว่าตอนนี้
ยังคงขาดแคลนทั้งบุคลากรทั้งเครื่องมือแพทย์
หากมีผู้มีจิตศรัทธาอยากร่วมบริจาคทุนทรัพย
สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่งานลูกค้าสัมพันธ์โรงพยาบาลบึงกาฬ
ให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้แบบนี้สามเบอร์หน้าจอไปเลยนะคะ
แต่ย้ำว่าไม่ใช่เห็นเบอร์แล้วอยากโทรไปกวนนะ

ไม่ได้นะเพราะเป็นเบอร์ที่รับบริจาคทุนทรัพย์
เพื่อหาเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพิ่มเติม ค่ะ อืม ครับ